ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันเลยจ้า

หมูเนื้อแดงอยู่ที่ สองร้อยห้า บาทต่อกิโลก

กิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟอง

ผักกัดขาววันนี้อยู่ที่ แปดถึงสิบเจ็ด บาทต่อกิโลก
ผักบุ้งจีน สี่สิบสี่ถึงห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ผักชีไทยค่ะ๑๓๐๑๕๐บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ